ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะมีผู้ชายคนนึงเขาก็คบกับแฟนสาวมา สี่ห้า เดือน โทรศัพท์ไปง้อขอคืนดีแฟนสาวไม่รับสายแค่นั้นเลยนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาแฟนสาวที่บ้านกลางดึกเลยนะแล้วไป ยิงใส่ที่บ้านเขา ยังดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตอะไรสุดท้าย ครับ อืมโอ้โห
โดนจับเพิ่งจะมารู้สึกผิดก็ก้มกราบขอโทษค่ะ
นี่แหละค่ะมาสำนึกผิดแล้วก็ก้มกราบแบบนี้นะคะ
นายเกียรติศักดิ์กาญจนดิตอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีค่ะ
กราบขอขมาพ่อแม่นะคะของอดีตแฟนสาวเนี่ย

ตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการควบคุมตัวได้
แล้วก็ไปทำแผนก็เลยสำนึกผิดแล้วก็กราบขอโทษแบบนี้

เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดเขาไปแจ้งความนะคะ

นายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหาคนนี้เป็นแฟนเก่า
ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินดำไปที่บ้านที่อำเภอพระประแดง

แล้วกระสุนเนี่ยนะคะมันแบบเข้าไปตรงกระจกอะค่ะครับ

คือโชคดีนะคะที่พ่อแม่เธอลูกชายวัยสิบขวบที่นอนอยู่ในบ้านไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เพราะว่าอยู่ห่างจากจุดที่ยิงไปประมาณสองเมตร
นี่ดูร่องรอยค่ะยิงเข้าไปแบบเนี้ย
โหคือเธอบอกว่ารู้จักกับคนก่อเหตุตั้งแต่สมัยเรียน

พอออกมาจากโรงเรียนก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
ตัวเธอก็มีครอบครัวมีลูกชายหนึ่งคน
เมื่อต้นปีเธอแยกทางกับสามี

ก็ลองคบกันดูสี่ห้าเดือน
แต่เธอบอกว่าก็ดูแล้วมันเข้ากันไม่ได้
ขอเลิกคบก็ตีตัวออกห่าง
แต่ผู้ต้องหาไม่ยอม
ก็พยายามจะโทรง้อขอคืนดีตลอด

ผู้ต้องหาโทรศัพท์ไปหา

ส่งไปหาเธอแล้วส่งหาเพื่อนเธอด้วยนะ

กลับบ้านไปตอนเช้าอ้าวยิงจริง
เพราะเห็นร่องรอยกระสุนเข้าไปในบ้านเธอค่ะ

เขามีพฤติกรรมแบบว่า

ชอบทำร้ายอย่างนี้ค่ะ

ล่าเริงแต่เหมือนเขาต้องเอาให้แบบให้ได้ดั่งใจเขาอย่างนี้

ใช่เขาบอกว่าอยากให้หนูไปหา

อย่างนี้ก็จะขู่แบบนี้มีพฤติกรรมขู่แบบนี้
ก็ถูกแล้วนะฮะที่ฝ่ายหญิงเขาไม่อยากคบด้วย

ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ที่ห้องพัก
ซอยสุขสวรรค์ห้าสิบสองนะครับที่แขวงราชบุรณะกรุงเทพนะครับแล้วก็คุมตัวมาทำแผนที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับบอกว่าหึงหวงแล้วก็เมา
แล้วก็อย่างภาพที่ท่านเห็นตอนต้นแล้วฮะก็คือก็ก้มกราบขอโทษพ่อกับแม่ของแฟนสาวนะครับ ตำรวจ
ก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเลยนะฮะพยายามฆ่าเลยนะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเรื่องการพกปืนยิงปืนอะไรพวกนี้นะครับ
พยายามฆ่าไว้เลยนะ อย่างเงี้ยต้องเอาให้เข็ดนะฮะ ข้อหานักเลยอะ